อยากให้ท่านดูเรื่องราวของ
เผื่อใครคิดว่าโอ้โหชีวิตของเรา
มันลำบากลำบลโอ้โหมันเหนื่อยยากเหลือเกินเนี่ย

ขี่จักรยานที่มีจักรยานแล้วก็มีตัวพ่วงข้าง
เอาผักเนี่ยสตอก็มี

ต้องสู้ชีวิตคุณเขียนมาสอนเพราะว่ามีย่าที่อยู่ที่บ้านที่น้องต้องดูแล

แล้วมีทวดอีกสองคน
ย่าเนี่ยอายุ
มีทวดชายอายุเก้าสิบหกกับทวดหญิงอายุแปดสิบ

ขี่จักรยานแล้วก็มีตัวพ่วงข้างบรรทุกผักเอาไปเร่ขาย
นี่ฮะแล้วที่สำคัญนะ
คือย่าของน้องเนี่ยน้องชื่อน้องต่องนะฮะ
บอกว่าย่าเนี่ย
ไม่ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่ไงเพราะหลานชาย
ยังทำมาค้าขายขี่จักรยานเอาผักไปขายได้

บางคนนี่โอ้โหไปสวมสิทธิ์หาทางที่จะทำให้ตัวเองได้

นี่ขนาดนี้เขายังไม่ลงทะเบียนเลย

เด็กชายคนนี้ชื่อเด็กชายจาตุพัฒน์ชีช้างหรือว่าน้องต่องนะฮะ
อายุสิบขวบครับเนี่ยจะขี่จักรยานแล้วก็มีตัวพ่วงข้าง
มีผักหลายชนิดไปตามตลาดตระเวนขายตามหมู่บ้าน
ในเขตเทศบาลตำบลระโนธอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา

ด้วยความสงสารแล้วก็เห็นถึงความขยันหมั่นเพียน
ความอดทนของน้องต่องที่คอยดูแลครอบครัวที่มีย่า
ย่าชื่อนางวันนี้อายุห้าสิบหกนะ
แล้วก็มีทวดที่เป็นทวดผู้ชายอายุเก้าสิบหก

กับทวดผู้หญิงอีกคนนึงอายุแปดสิบเก้า
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลระโนธ
พ่อแม่ของน้องต่องเนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เด็ก

ทุกวันก็จะขี่จักรยานไปขายผัก

เพราะว่าย่ากับทวดอายุมากแล้วทำงานไม่ไหวแล้ว

ถึงจะมีโควิดสิบเก้าระบาด
ผักก็ขายไม่ค่อยได้แต่ก็ต้องไป
เพราะไม่อย่างนั้นไม่มีเงินมาดูแลย่าดูแลทวด
แล้วก็เป็นเงินค่าข้าวค่าขนมของตัวเองด้วย
ส่วนย่าบอกว่าตัวย่าไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาห้าพันบาท
เพราะเห็นว่าครอบครัวก็ยังพอมีรายได้
จากการที่หลานชายขี่จักรยานไปขายผัก
ซึ่งน้องต่องขี่จักรยานไปขายผักแบบนี้ตั้งแต่ป๑
จนตอนนี้เดี๋ยวถ้าเปิดเทอมเนี่ยจะขึ้นปห้าแล้ว
อ๋อลบละบาทคนออกสลามไม่เยอะ
วันตอนนี้คือต๋องขายได้กี่บาทครับ
ยังไม่ค่อยได้นับถือ คุณย่าสอนน้องต่องยังไงครับทำให้น้องต่องเป็นเด็กดีขนาดนี้เลยครับ
ก็น้องตองก็อยู่ใกล้ชิดย่าตลอดแต่ลูกย่าเป็นคนทำมาหากินตลอด
ไม่เคยห่อมือห่อเท้าอะลูกน้องตองก็จะอยู่ติดย่า
เรื่องหาตังค์อะไรทอนตังค์แบบนี้น้องต่องเขาถนัดเขาอยู่ตั้งแต่เจ็ดเดือนนะลูก
หากินอยู่ในตลาดตั้งเจ็ดเดือนนะท่าน ไม่ทวดช่วยดูแลอยู่
เวลายุ่งก็ทวดนั่นแหละช่วยดู เวลายุ่งจะขายของ
แล้วคุณย่าให้ สอนเขายังไงทำให้เขาแบบว่าต่อสู้ชีวิตขนาดนี้เลย
ต้องสอนค่ะลูกสอนให้ต่อสู้ชีวิตจะอยากได้อะไรย่าบอกว่าให้เก็บตังค์เอาเอง
ตั้งแต่เล็กมาให้หาตังค์เองเก็บตังค์เองไปขายของเองแล้วก็เก็บ
จะซื้ออะไรแต่ละอย่างเขาจะเป็นคนหาเอง
นี่ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยน้องต่อง
คุณย่าพูดไปก็ร้องไห้ไป แล้วขายผักแบบนี้ตั้งแต่ป.
หนึ่งคือตั้งแต่ห้าหกขวบนะ ใช่คือสมัยก่อนย่ายังไปขายอยู่ที่ตลาดบ้าง
แต่ตอนนี้ย่าก็ไม่ไหวแล้วต่องก็เลยเนี่ยมาเองนะฮะ
อยู่แถวเขตเทศบาลตะบนระโนธอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
ใครเจอก็อุดหนุนน้องต่องได้นะครับทีนี้พอเรื่องราวของน้องต่อง
เป็นที่ทราบกันนะครับมีคนเห็นก็ไปแชร์ในโลกออนไลน์
สื่อมวลชนก็นำเสนอตอนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี

น้องต่องยอดกระตันยูนะครับ นายกได้สั่งให้ทาง
ราชการจังหวัดสงขลาแล้วก็สอสอในพื้นที่เข้าไปช่วยดูแลแล้ว

ให้เจ้าหน้าที่เอาสิ่งของจำเป็นไปมอบให้กับครอบครัวน้องต่อง
เพราะยังมีผู้สูงอายุอยู่อีกตั้งสามคน

ทั้งย่าทั้งทวดอีกสองนะครับ
แล้วก็ให้ไปดูแลเกี่ยวกับการ
ช่วยเรื่องของการเรียนหนังสือ
หรือว่าการจะทำมาหากิน
การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอะไรพวกนี้ด้วย
เพราะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเปิดเทอม

นะคะให้กำลังใจน้องต่องและครอบครัวนะคะ